ช่วงนี้บอกเลยคุณผู้ชมค่ะในวงการบันเทิงเราเนี่ย
ส่งไม้ต่อความฮอตความแรงกระแสด้านลบกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเรื่องแก้วลงเกลือ
ใช่ไหมมีคนมาขั้นด้วยแมทพิรณี

พีชพัชระกับแพทแพทิเซีย

ทีแรกคิดว่าจะจบแล้วไม่จบนะ
ระบุบอกว่าครูแก้วใส่ของปลอม
ยังเรียนจบปริญญาเดี๋ยวก็หาเงินได้
ส่วนลิซ่าของแท้แต่ยังเรียนไม่จบ
สุดท้ายเดี๋ยวก็ใช้เงินจนหมดนะฮะใครโง่กว่ากัน
นี่คือเขาวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้เอาจริงเกี่ยวอะไรกับลิซ่าเออ
แล้วก็อีกเรื่องที่ร้อนสุดเลยนะคะ
จำกันได้ไหมคุณกับข่าวคุณสุชาติ
ออกมาเคลียร์ไปแล้วแต่ล่าสุดในเพจชุดชั้นในของไอดอล
บายเจ็ดแมงดาอันนี้ชื่อเพจเขานะงัดหลักฐานเด็ดเป็นไลน์
อ้างบอกว่าคุณสุชาติคุยกับน้องภรรยา
เรื่องขอให้ปิดข่าวแล้วก็ยอมรับเลยว่า
พี่ต้องปกป้องฝั่งนู้นด้วย
โดยในเพจระบุอีกว่าหลังกระแสข่าวซาลงค่ะ
คุณสุชาติก็กลับไปสนิทสนมกับไมร่าอีกเหมือนเดิม
เรียกเอาว่าคนในข่าวก็ตามคนที่ตามข่าวเนี่ยก็

พอคนเลิกตามเขาก็กลับมาคบกันอีกเลยหรือยังไงนะคะ
หลายคนก็มองว่าเอ๊ะหรืออาจจะเป็นบุคคลที่สามหรือเปล่า
ปั่นกระแสให้แฟนคลับไทยกับแฟนคลับเกาหลีเนี่ย
ตีกันเองหรือเปล่าก็อาจจะเป็นไปได้
และก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้

นี่ก็ต้องพึ่งชาวดีชาวเน็ตตาดีนะคะ
ลองเอารูปมาดูกันหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ